ส่วนเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องรับผิดชอบค่ะแล้วก็ถูกย้ายแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีคนขับรถทัวร์
เขาไปจอดรถที่หน้าหมอชิดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่โบกให้ไปจอด
แล้วก็บอกว่าจ่ายมาร้อยหนึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติเขาจ่ายกันทุกคนร้อยหนึ่ง ครับ
แต่คนขับรถทัวร์เขาบอกว่าก็คุณโบกให้มาจอดตรงนี้
แล้วตรงนี้ก็เคยจอดมันไม่ได้ผิดนี่มันจอดได้
แล้วค่าประเพณีมันมีเหรอร้อยหนึ่งเขาไม่จ่ายแล้วเขาก็อัดคลิปเอาไว้
แล้วเขาก็บอกเอาไว้ว่านี่คือตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร

อะไรครับป๋า มีค่าจอดด้วยเหรอ เอาป๋าโบกเข้ามา ค่าจอดค่าจอด เร็วครับเร็ว ประเพณีเขามีอย่างนี้เร็วๆ เออ

ร้อยหนึ่งเร็ว ประเพณี

อืมประเพณีฮะ

ว่าไง ครับผมเรียกเรียก
เก็บนะครับค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาท

ไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่นี่

ไม่ต้องมาอยากคุยป๊าจะทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอก

เออตั้งแต่แรกเลยแหละ
คนขับรถทัวร์แล้วก็เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าต้อมทัวร์

เห็นหน้าเห็นชื่อของเจ้าหน้าที่คนนี้ครับ

คันละร้อยเนี่ยนะ วันหนึ่งได้สักสิบคันสิบห้าคันเนี่ยโอ้โหพัน

ใช่ค่ะเมื่อวานเราเล่าไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็เราก็ให้นักข่าวตามความคืบหน้าให้
ก็คือไปคุยกับเจ้าของคลิปด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
คือการใส่ชุด ข้าราชการแบบนี้ครับ ยังไงก็ไม่สมควรได้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมกว่าจะ
หาเงินมาได้แต่ละบาทนะครับเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้วหาเงินมาได้แต่ แต่ละบาทกว่าจะหาได้อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมายังจะมาซ้ำเติมกันอีก ครับ
แล้วหากินแบบอยู่ในเครื่องแบบอย่างนี้ผมรับไม่
ได้ครับป่าผมเป็นคนรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ปีใหม่ไทยก็สวัสดีปีใหม่ สงกรานต์ก็สวัสดีปีใหม่อย่างเงี้ยก็มีอยู่แค่คำเดียว ครับ แล้วก็เก็บตังค์หนึ่งร้อยบาท
ดูได้เลยครับรถสามศูนย์รถ พี่น้องรถบัสที่เข้าไปจอดอะโดนทุกคันครับ บริเวณหน้าหมอชิดครับผม ตรงบริเวณไหน
บอกโดนกันทุกคันเลยอะครับแล้วคนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่า
คือจุดที่เขาจอดเนี่ยยืนยันว่าจอดได้จริง
เขาเป็นรถทัวร์เป็นลักษณะของรถเสริมในช่วงเทศกาลสงคราน
คนเดินทางเยอะเขาก็เป็นรถเสริมซึ่งเขาก็จัดพื้นที่ตรงเนี้ย
ที่ให้รถทัวร์ที่เป็นลักษณะของรถเสริมจอดได้ เพื่อไม่ ให้การจราจรดู นะคะ
ด้านในหมอชิดติดขัดแต่พอไปจอดดันถูกเรียกค่าประเพณีร้อยหนึ่งสงันนี่ไง
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิปถูกย้ายแล้วนะคะ
พลตำรวจรีนิธิธรจินตการผู้บังคับการตำรวจจราจร
บอกว่าตรวจสอบแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป
เกิดขึ้นช่วงเช้า สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ
คนที่ถูกบันทึกภาพเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิป
เป็นตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรจริงจริง สั่งการให้ต้นสังกัด
รายงานชี้แจงมาแล้วแต่ว่าเบื้องต้น นายตำรวจคนที่อยู่ในคลิปปฏิเสธค่ะ
เอาเลยฮะ ปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่ได้เรียกรับเงิน ปฏิเสธ
แต่ว่า นี่แกไม่ได้ เปิดหูเปิดตาดูโลกใบนี้เลยเหรอว่า
คลิปของแกเนี่ยไปถึงขนาดไหนแล้ว เออแกบอกก็ไม่ได้เรียกรับเงิน
แต่ผู้บังคับบัญชาบอกว่ามันชัดน่ะหลักฐานในคลิปมันชัดนะคะ
ก็ยืนยันได้อยู่แล้วว่าคุณเรียกรับเงินจริง
แต่ถึงแม้ว่าในคลิปจะไม่ได้เงินหมายถึงว่าการเรียกรับเงินมันไม่สำเร็จ
แต่พฤติกรรมมันส่อไปในทางทุจริตคุณเรียกจริงต่อให้คุณยังไม่ได้รับเงินก็ตาม

ผู้บังคับการตำรวจจราจรก็เลยบอกว่าจุดเกิดเหตุ
จริงแล้วเป็นจุดที่ไม่อนุญาตให้รถทัวร์เข้าไปจอดค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้การจราจรติดขัด

เจ้าหน้าที่นายนี้ปฏิบัติหน้าที่โดยการเข้าไปต่อว่า
ตักเตือนคนขับรถทัวร์ไม่ให้จอดถือว่าถูกต้องแล้ว
แต่กลับใช้ช่องทางตรงนี้
คุณใช้ช่องตรงนี้ไปเรียกเงินเขาซะงั้นถือว่ามีความผิด
ดังนั้นผู้บังคับบัญชาบอกว่าจะไม่ช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ
ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดแล้วก็ล่าสุดมีคำสั่งให้
ตำรวจนายดังกล่าวคนที่อยู่ในคลิปอะค่ะไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์
ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจรแล้วนะคะ
เพื่อไม่ให้ไปสัมผัสไปยุ่งเกี่ยวกับประชาชนนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงตรวจสอบวินัยร้ายแรง
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงก็จะลงโทษดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบต่อไป
ถ้าถามว่าโทษหนักสุดรุนแรงสุดคืออะไรก็คือถูกให้ออกจากราชการนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าเขาอำนวยการจราจรด้านหน้าหมอชิดนะครับเพราะว่าที่บริเวณนั้นเนี่ยนะ
เราจะต้องระบายรถในช่วงขากลับจากสงกราน
รถทัวร์รถสามศูนย์รถตู้ทั้งหลายแหล่เนี่ย
และจะต้องไม่จอดกีดขวางถนนทำให้การเสียช่องทางจราจร
รถไม่สามารถเข้าท่าได้นะครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์นะ
ถ้ารถจอดปุ๊บก็ไปเรียกตรงนี้ถ้าจะจอดก็เขาไปพูดอย่างนั้น
บอกเป็นประเพณีประเพณีเนี่ยไม่มีนะครับ

ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจอดได้มันจอดไม่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
คือปกติเป็นที่จอดรถของรถตู้โดยสาร

แล้วก็ขับไปจอดรับผู้โดยสารเที่ยวต่อไปด้านหลังสถานีขนส่ง
แต่กรณีนี้เนี่ยทางคนขับบอกว่าทางขนส่งอนุญาต
รถทัวร์ก็จอดได้เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะรถตู้
ก็จอดได้เฉพาะในช่วงสงกราน
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเข้าไปแออัดกันอยู่ข้างในหมอชิดนะคะ
ก็นักข่าวของเราบอกว่าวันนี้ไม่มีรถทัวร์ไปจอดแล้ว

ก็โล่งแล้วไม่ได้มีรถอะไรไปจอดนะคะ
ก็รู้กันนะว่าเดี๋ยวนี้เขามีกล้องมือถือ
บันทึกภาพถ่ายคกถ่ายคลิป
กล้องหน้ารถหลังรถอะไรเยอะแยะไปหมด

บางส่วนนะฮะตำรวจดีมีเยอะนะครับ